ที่การแข่งขันวอเล็กบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

น่าเสียดายค่ะที่นักตบลูกยางสาวไทยนะคะแพ้ให้กับจีนไป
ก็เลยทำได้ดีที่สุดเพียงแค่ชิงอันดับที่สามค่ะ
เกมในรอบรองชนะเลิศนะคะนักตบลูกยางสาวไทยชุดสีเหลือง
ค่ะก็ รองแชมป์สองปีหลังสุด
โคจรมาเจอกับจีนแชมป์ปี สองพันสิบห้า ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นสาวจีนที่ทำได้ดีกว่าทั้งบอลหัวเสาแล้วก็บอลเร็ว
ขณะที่สาวไทยพยายามที่จะใช้ลูกตื้อบวกกับการรุกแบบผสมผสาน

จีนชนะไป สามต่อศูนย์ เซตนะคะ

ต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ
จีนเข้าไปชิงชนะเลิศกับเกาหลีเหนือนะคะที่ชนะเวียดนามไปสามประตูต่อสามต่อหนึ่งเซตค่ะ
ส่วนนักตบลูกยางสาวไทยนะคะก็ไปชิงอันดับที่สามเจอกับเวียดนามในวันนี้ค่ะ
แฟนกีฬาสามารถชมการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
นายสันติป่าวายอธิบดีกรมพละศึกษาเปิดเผยนะคะ
ว่าจากการมาตรวจเยี่ยมนักกีฬานักเรียนไทยในการแข่งขันที่เซมาลังที่อินโดนีเซีย
เก็บข้อมูลจากสิบชาติเรื่องของการพัฒนากีฬานะคะ
ก็มองว่าในระดับอาเซียนแต่ละชาติพัฒนาขึ้นไปมากเลยค่ะ

บดีกรมพลักษึกษาก็มีแผนที่จะเลือกเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวและเดินทางสะดวก
ซึ่งก็อาจจะเลือกเป็นจังหวัดภูเก็ตหรือว่าจังหวัดในภาคอีสานค่ะ
แต่สุดท้ายก็ต้องรอขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ

ไฮไลท์ก็อยู่ที่กรีธาวิ่งหนึ่งร้อยเมตรหญิงค่ะ
สุการดาเพชรรักษาจากจังหวัดตรังนะคะ
เจ้าของแชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบห้า
พยายามที่จะเร่งเครื่องในช่วงท้ายแล้วแต่สุดท้ายไม่ทันค่ะ

ส่วนเหรียญทองเป็นของอินโดนีเซียทำเวลาไป สิบสองจุดศูนย์สอง วินาทีค่ะ
ส่วนวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายนะคะรวมโชคเสมาทองค่ะ
จากจังหวัดตรังนะคะอกหักได้เพียงแค่ที่ห้า
ส่วนเหรียญทองเป็นของลมกรดเจ้าภาพที่วิ่งนำแบบม้วนเดียวจบ สิบจุดเจ็ดสี่ วินาทีค่ะ